เหลือเจ็ดไม้สิบบาทเท่านั้นเองครับ
ไอ้คำว่าเท่านั้นเองเนี่ยมันสะท้านหัวใจ

เฮ้ยนี่มันปิ้งไหม้เกินไปหรือเปล่า

ผมดูเหมือนแบบนั้นมากกว่าแบบรูดรูดคำสุดท้ายอะ

อันนี้ของจริงปิ้งขายโอ้โหโซเชียลมีเดีย

ประชดเลยประชดคืออะไรเนี่ยหมูปิ้งยุคลุง ลุงเดียวมันเป็นแบบนี้จริงๆ อะลุงต้นเลย ยุคนี้ของแท้ หมูปิ้งยุคนี้มันหน้าตาประหลาดประหลาดเหลือเกินเวลาจะกินเนี่ยต้องห้าไม้รูดเข้าไปในปากไม่งั้นเราจะเคี้ยวไม่หมดมันจะกลืนลงคอไปซะเปล่าๆนะฮะเหตุการณ์นี้ซื้อไม้แถมเศลุงไหน อ่าลุงต้น เออ เออค่ะษหมูใช่ไหม หรือบางคนบอก เอาไม้ไปชุบน้ำจิ้มขายเลยหรือเปล่าหน้าตามันประหลาดประหลาดเหลือเกินทั้งหมดเนี่ย เออว่ะ
บาท รวม สามสิบห้า ไม้ ราคาประมาณการก็คือ เจ็ด ไม้ สิบ บาท เป็นราคาที่สมเหตุสมผลแล้ว คือปกติเราขายไม้ละ ห้า บาท สิบ บาทเราก็เข้าใจ รอบนี้หมูเขาน้อยไงเขาก็เลยรวมวอลลุ่มเข้าไปเป็น เจ็ด ไม้ สิบ บาท เป็นหมูหน้าตาประหลาดประหลาดเกิดขึ้นในบ้านเราประเทศไทย ไม่ได้บอกพิกัดอย่างเป็นทางการนะ แต่เข้าใจว่าจะเป็นคู่แข่งของลูกชิ้นยืนกิน เพราะอยู่ในถิ่นบุรีรัมย์ ก็อยู่ในถิ่น อ๋อเหรอ
บุรีรัมย์เหมือนกันไม่ได้อธิบายเฮ้ยทำไมเฮ้ยอีกแล้วอะเฮ้ยเพราะว่าร้านนี้เขาอร่อยจริง แล้วกินนะถ้าคุณกินชิ้นใหญ่ๆ ไม่อร่อยคุณต้องกินแบบติ่งคุณใช้คำว่าติ่ง ใช่ เหรอ อ้าว นี่นี่นี่นี่คน นี้บอกแต่ของเขาอ
เฮมาตอบว่าเอ้ยเรื่องจริง ติ่งมัน อร่อยจริง ๆ แบบนี้ ต้อง เป็นแบบนี้ แล้วรูดเข้าไปเนี่ยคุณต้องห้าไม้อย่างต่ำอะแล้วค่อยเคี้ยวทีเดียวอ๋อเห รอหรือต้องกินแค่ติ่งแบบนี้ ถึงจะอร่อย ถ้า เยอะมันจะไม่อร่อยไหมคะ เออ

หนึ่งไม้หนึ่งเคี้ยวหนึ่งไม้หนึ่งเคี้ยวติดซอกฟัน มันต้องรวมอย่างน้อยห้าไม้ต่อหนึ่งเคี้ยว
หรือว่าเขาสร้าง signature ของร้านเขา เออใช่ใช่ เออ ต้องมองมุมนี้ ด้วย เห็นไหมลูกชิ้นยืนกินเขาสร้างได้ นี่ คือไม้หมูปิ้งเจ็ดไม้สิบบาทแถว
ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ฮะ ค่ะถ้าซื้อไม้หนึ่งขายไหม เอาไปเลย ไม่อยากคิดตังค์อายคนขายของอายนี่คือคุณ กล้าซื้อเขาเลย ฮะ ใช่ คุณจะซื้อจริงเหรอฮะ ใจเย็นนะ เอออ่าก็เจ็ดไม้สิบบาทตกไม้ละบาทเศษ อ่า